คือมันมีประเด็นที่ว่าจะต้องขยายผลให้ถึงเจ้าของ

ก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์มานั่งคุยกับเราสองคนบอกว่า

ชื่อว่านางสาวสะสิทรวิระเทพสุพรค่ะ
คนนี้เนี่ยก็เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนนะคะ
เพราะว่ามีออกหมายจับมาสิบสามข้อหา

เบื้องต้นยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนประเด็นที่คุณชูวิทย์บอกกับเราว่าเจ้าของจริงเนี่ย
น่าจะเป็นคนที่ตัวอักษรย่อกอไก่
ตำรวจบอกว่ายังไม่พบความเชื่อมโยงเดี๋ยวจะตรวจสอบเพิ่ม
ต้องหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมว่ากไก่เนี่ย
เป็นเจ้าของตัวจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ

พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล

ผู้ต้องหามีส่วนเกี่ยวข้องกับอีกสิบสถานบริการค่ะ
รวมถึงยังพบว่ามีบุคคลอื่น
เกี่ยวข้องกับการจดทะเบียนอีกประมาณ หกถึงเจ็ด คน
ซึ่งต้องตรวจสอบรายละเอียดก่อนนะคะ

ที่ทำหน้าที่ส่งเด็กไปต่างประเทศตอนนี้

ที่มีกระแสข่าวว่าน่าจะเป็นเจ้าของตัวจริง
ตอนนี้ก็กำชับให้คณะทำงานตรวจสอบ

แต่ยังเชื่อมโยงไปไม่ถึงค่ะ
จากการตรวจสอบการจดทะเบียนตั้งสถานบริการ
แต่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนี่เอง

คดีนี้มาเกิดขึ้นปีนี้ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ตอนนี้ชื่อเจ้าของ
ชื่อคนถือใบประกอบกิจการ

มันเป็นชื่อของนางสาวสถิธร
ก็เลยต้องดำเนินคดีกับนางสาวสถิธรค่ะ
คุณชูวิทย์ก็ตั้งข้อสังเกตมาตลอดว่าเป็นแค่นอมินีหรือเปล่า

จากนี้ก็ยังมีการประสานขอข้อมูลที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ดำเนินการรวบรวมในวันจับกลุ่ม
เพื่อนำมาใช้ประกอบในสำนวนด้วยนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้รับหลักฐานมานะครับ
ก็ต้องเร่งรัดกันต่อไป พร้อมกันนี้ยังได้สั่งการให้ขยายผลไปยังผู้ร่วมกระทำผิดรายอื่นๆที่อาจจะยังมีหลงเหลือด้วย รวมทั้งประสานไปยังปปงให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าเงินที่ได้มี
โอนไปยังบุคคลใดบ้างเข้าข่ายเป็นการฟอกเงินหรือไม่
และประสานกรมสรรพากรเพื่อตรวจสอบงบดุลในการประกอบธุรกิจ
ต่อจากนี้ตำรวจก็จะสอบปากคำและคุมตัวฝากขัง
พร้อมคัดค้านประกันตัวในวันพรุ่งนี้
สำหรับคดีนี้จับผู้ต้องหาได้ครบทั้งหมดนะครับ
โดยทั้งหกคนถูกคุมตัวในเรือนจำไปแล้ว
ตำรวจจะอายัดตัวในข้อหาค้ามนุษย์เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง
พูดถึงประเด็นเรื่องของค้ามนุษย์
คือรัฐบาลก็พูดมาตลอดว่าอยากจะให้การจัดอันดับ
สถานการณ์การค้ามนุษย์ของไทยอยู่ในอันดับที่ดีขึ้น
แต่พอมามีข่าวนี้เนี่ยก็ต้องไปถามท่านนายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ท่านก็บอกว่าสั่งการให้ดำเนินการตามกฎหมาย
โดยเฉพาะการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
ทั้งในส่วนของผู้ประกอบการ
ผู้สนับสนุนที่ให้มีการกระทำความผิด
และเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปเกี่ยวข้องจะเอาผิดให้หมดนะคะ
เบื้องต้นก็สั่งย้ายเจ้าหน้าที่ทั้งหมดแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนขยายผล

เตือนไปถึงสถานบริการอื่น
ว่าอย่าให้มีการค้ามนุษย์ฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ซึ่งต้องมีความผิดทั้งทั้งอะไรทั้งผู้ประกอบการด้วย
ทั้งผู้ที่ไปสนับสนุนการประกอบการเหล่านี้ด้วยนะครับ

วันนี้ผมก็จะสั่งให้ย้ายออกมาประจำเพื่อสอบสวน
ทุกเรื่องมันต้องเกิดความชัดเจนลักษณะนี้นะครับ
เนี่ยค่ะท่านนายกก็บอกว่าจริงแล้วรัฐบาลก็คาดหวัง
ว่าให้การจัดอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ของไทยอยู่ในอันดับที่ดีขึ้น
แต่ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการที่พิจารณา
ที่ผ่านมาก็ยืนยันว่ารัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างเต็มที่
ยืนยันว่าจะแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องของการประมงผิดกฎหมาย
ทั้งเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยนะคะ ครับ